มีผู้ปกครองของน้องนะเป็นเด็กชายวัยสองขวบคนหนึ่งได้แชร์คลิปเอาไว้
เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนใจว่าให้ระวังกันให้ดี
เด็กตัวเล็กเนี่ยต้องระวังให้ดีนะฮะ

อันนี้ผู้ใหญ่ต้องยอมรับเลยว่าโอ้โหอย่างนี้เนี่ย

น้องมันนี่เด็กชายวัยสองขวบใส่เสื้อสีแดงนะฮะ
นี่เดินมากับพี่แล้วก็เด็กรุ่นเดียวกันอีกคนนึง
นี่พี่ชายน้องเขาเสื้อสีดำนี่ฮะมากันสองสามคนนี่สามสี่คนเห็นไหม
แล้วก็เดินต่อแตะต่อแตะนู่นพี่ไปทางนู้นละ
นี่ฮะเห็นพี่เดินไป
น้องก็เดินตามแล้วพี่วิ่งข้ามถนนไปนู่น มันนี่ก็ยืนจดจดจ้องจ้องอยู่แป๊บนึง ดูฮะมันนี่เดินออก โอ้ย
พี่ไปกับเด็กรุ่นน้องอีกคนนึง
นี่ค่อยเดินเดินแล้วบรรทุกมา

แค่เห็นตอนกำลังเดินจะข้ามก็ลุ้นแล้วอะ

คือโชคดีมากคือโดนเฉียวโดนชนขาหักนะฮะ
คือถ้าเกิดทับขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ

น้องมันนี่นะครับอายุสองขวบนะครับทุกผู้ชมครับ
พี่ชายน้องใส่เสื้อสีดำแล้วก็
มีเด็กรุ่นรุ่นเดียวกันอีกสองคนนะฮะ
แต่ว่ามีคนหนึ่งที่เดินตามพี่ชายน้องไปด้วย
คือน้องถูกรถบรรทุกเนี่ยเฉียวชนเข้าไปทำให้ขาขวาหักนะฮะ ค่ะ
พร้อมกับข้อความบอกว่ารู้สึกเศร้ากับเจ๊ตาน แม่ลูกสาม ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศร
นี่น้องมันนี่ขาขวาหักครับทุกผู้ชมครับแต่ตอนนี้อาการปลอดภัยแล้วนะครับ
แล้วก็บอกว่าเก็บไว้เตือนสติคำที่ว่าไม่เป็นไรเวลามันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาคำว่าไม่เป็นไร
ไม่สามารถทำให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมได้ ยังทำใจไม่ได้เลยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับลูกชายคนเล็ก เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแถวแถวสี่แยกโคกปีบนะครับ
ที่ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมโหสถจังหวัดปลาจีนบุรี
วันนี้เราไป ที่บ้านของน้องมันนี่นะฮะ
น้องมันนี่เนี่ยกลับมาพักรักษาตัวที่ห้องพักของคุณพ่อคุณแม่แล้ว
ทางโรงพยาบาลก็รักษาต่อกระดูกให้เรียบร้อยเข้าเฝือกเรียบร้อยนะฮะ
ขาขวาค่ะใส่เฝือกแล้วสองขวบใส่เฝือกซะแล้วมันนี่เอ้ยนี่
วันนี้ก็นอนพักผ่อนอยู่ที่บ้านพักฟื้นอยู่
คุณแม่ของน้องมันนี่นะครับวันนี้ก็ต้องลางานมาดูแลลูกชายนะครับ
บอกว่าอาการโดยทั่วไปของลูกชายก็มีหวัดภาวะบ้าง
เนื่องจากถูกรถบรรทุกเนี่ยเฉียวชนเข้าไป
เฝือกที่ใส่ขาขวาอยู่คุณหมอบอกว่าให้ใส่ไว้สามสิบวัน

ปกติคุณแม่ขายของอยู่ที่ร้านขายยานะฮะทำงานอยู่ที่นั่น
มีลูกสองคนที่จะอยู่กับแม่นะวันเกิดเหตุลูกชายคนโตเนี่ย
ขอเงินไปตัดผมไปกับเพื่อน ก็ไม่คิดว่ามันนี่นะ
ลูกชายคนเล็กจะเดินตามพี่ชายไปด้วย
ตอนแรกเนี่ยตามภาพในกล้องวงจรปิดเขาก็วิ่งไปวิ่งมากันอยู่แถวหน้าร้านสะดวกซื้อ
แล้วพี่ชายคนโตกับเพื่อนก็วิ่งข้ามถนนไปจะไปตัดผม
พี่อาจจะไม่ทันมองว่าน้องเดินตามมา

ทีแรกเขายืนอยู่กันเลยสี่คนสี่คนแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก่อน

เขาก็ดันตัดสินใจตามคนนู้นไป

คือรถว่างเขาก็วิ่งปู๊ดข้ามถนนไปเลย

ได้ยินแต่เสียงคนกรี๊ดแล้วก็เสียงรถเบรก

ก็เลยเขาว่าเอ๊ะอันมีอะไรเกิดขึ้นก็เลยไปดู ก็มองไปโอ้โหลูกกองอยู่
คุณพ่อของน้องมันนี่บอกว่าลูกชายขาหักสองท่อนนะครับ
ขาขวาคนขับรถบรรทุกคู่กรณีรับผิดชอบทุกอย่างนะครับ
ทั้งเรื่องการรักษาพยาบาลค่าเยียวยาการดูแลต่าง
แต่ทีนี้คุณพ่อบอกมันมีเรื่องลี้ลับเกิดขึ้นนะ

คุณพ่อบอกเมื่อสองวันก่อน ลูกชายบอกว่ามี เห็นมีคนยืนอยู่ตรงศาลตายายสองคน
ไม่ใส่เสื้อใส่แต่กางเกง หลังจากนั้นอีกสองวันก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นเลย
ประมาณสองวันแหละ เออยังไง เขามองเห็นเหมือนมีคนยืนอยู่ตรงศาล
น้องเขาบอกว่าผีผี ก็ผมก็ผมก็มองไม่เห็นน้องผมก็บอกเรียกน้องเข้าบ้าน
แล้วจากนั้นอีกสองวันก็เกิดเหตุ ก็จากนั้นอีกสองวันก็น้องก็เกิดเหตุครับ อืม
มันก็ มีที่มีประเด็นก็แค่นี้ครับ อืม อาจจะ เจ้า ที่เจ้า ทางอาจจะปกปักรักษาให้ก่อนนะ อืม อืม มันเป็น ความ เชื่อพี่ครับผม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ก็เหมือนที่คุณพ่อบอกความเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็เข้าใจว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
แต่คุณผู้ชมส่งข้อความมาเยอะมากเลยว่าแล้วทำไมปล่อยเด็กให้แบบอยู่กันเพียงลำพัง
หน้าร้านสะดวกซื้อริมถนน ต่อ ให้ต่อให้คนพี่ที่ไปตัดผมอะพี่อุ๋ย อันนี้แหละ ที่
ก็ไม่ควรปล่อยให้เด็กวิ่งข้ามถนนไปเอง ใช่นั่นก็ยังเล็กอยู่นะ
นั่นก็ตัวเล็กเหมือนกัน ค่ะ แล้วถนนกว้างด้วย
แต่คุณพ่อคุณแม่น้องมันนี่บอกเอาในมุมความเชื่อก็ส่วนหนึ่ง
แต่ว่าทางหลักวิทยาศาสตร์ก็เลยเอาคลิปมาโพสต์เป็นอุทาหรณ์
ก็ยอมรับว่าก็ ดูแลลูกชายแบบไม่ดีจริงเพราะคุณแม่บอกขายของอยู่
เห็นลูกชายคนโตขอเงินไปตัดผมไม่คิดว่าลูกชายคนเล็กเนี่ยจะเดินตามไปด้วย
ก็เลยฝากเตือนทุกท่านว่าขอให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ ว่าเด็กๆนี่คลาดสายตาไม่ได้จริงๆ ค่ะ จริงค่ะ